เรื่องนี้ค่ะมีคนขับรถบรรทุกพ่วงนะคะเขาร้องบอกว่าเขาขับรถผ่านจังหวัดสงขลา
ปรากฏว่ามีชายคนนึงขับรถเก๋งมาปาดหน้าปาดหน้ายังไม่พอโชว์บัตร
อ้างเป็นตำรวจแล้วก็ตะโกนด่าข่มขู่แล้วก็ชักปืนขู่ด้วย
คนขับรถบรรทุกพ่วงเขาก็กลัวสิคะเขาก็รีบไปหาคนช่วยไปที่เจ้าหน้าที่ด่านตรวจโควิด
ให้ช่วยเหลือนะคะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคลิปภาพนี้จะเห็นรถเก๋งสีขาวคันนี้แหละ
คือขับรถมาปาดหน้าให้จอดให้รถบรรทุกพ่วงจอดนะคะ
อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วก็ลักษณะการพูด
เขาบอกมันเหมือนคนเมาอะค่ะโชว์บัตรที่อ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจด้วย
แล้วก็ตะโกนทั้งด่าทั้งข่มขู่

กลัวจะไม่ปลอดภัยเห็นท่าแบบนี้ค่ะ

ขับรถบรรทุกพ่วงของบริษัท
ขนส่งแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุราธานี

มันเกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา

ทีนี้ระหว่างขับรถกลับมาบนถนนเพชรเกษม

ในเขตอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเนี่ย
เขาขับรถแซงรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงขาขึ้นเนิน

กว่าจะแซงได้มันใช้เวลานานพอสมควร

ก่อนที่รถเก๋งจะจอดที่ไหลทางด้านซ้าย

แสดงบัตรอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจ
แล้วก็ทั้งด่าทั้งข่มขู่

เห็นว่ามีปืนเหน็บอยู่ที่เอวด้านหลังด้วย
แล้วบอกว่าให้เขาลงจากรถมาพูดคุยกันค่ะ

เพราะว่ามีการทำท่าชักปืนข่มขู่ด้วย

ก็เลยบอกว่าเขาพยายามโทรแจ้ง

ส่วนรถคันสีขาวยังขับปาดหน้าก่อกวนต่อเนื่อง
รถก็เลยต้องชะลอตลอดทางเลยนะคะ

จากนั้นเขาขับรถต่อไปถึงประมาณ

ไปถึงจุดตรวจด่านโควิด สิบเก้า

คนดังกล่าวเขาเป็นตำรวจจริง
แล้วก็บอกให้เขาไปแจ้งตำรวจสพรัฐภูมิ

เขายังไม่สะดวกเพราะเขาขับรถบรรทุกพ่วงอยู่

แต่เจ้าหน้าที่เองพยายามบอกว่า

ไม่มีการควบคุมตัวชายคนนี้

ทั้งที่มีอาการเหมือนคนเมาด้วยนะคะ

มีตำรวจท่านหนึ่งเดินมาบอกผมว่าทำไมไม่ไม่แจ้งไม่แจ้งทำไมไม่ไป
ทำไมไม่ได้สอบพอไปแจ้งตำรวจเพราะว่าเขามีอาการเมาใช่ไหม
เขาโดนหลายกระทงเลยถ้าว่าถ้าว่าน้องไปแจ้งตำรวจอะ
แล้วผมคิดว่าเอ้าพี่ตำรวจทำไมพี่รู้ว่าเขาเมา
แล้วทำไมพี่ยังปล่อยให้เขาไป อะเนี่ยคนขับรถพ่วงเขาก็ยังบอกว่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบนะคะสรุปแล้วเนี่ย
ตำรวจจริงไม่จริงยังไงแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่
ประจำด่านตรวจรัฐภูมิด้วยว่าที่บอกไก่เกลี่ยว่าเออยอมยอมไปเถอะเนี่ย
อันนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องและเป็นธรรมกับประชาชนหรือไม่นะคะ
เพราะพฤติกรรมของชายคนดังกล่าวถือว่าเป็นอันตรายกับคนใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมากค่ะ
ก็ยืนยันนะว่าเป็นตำรวจใช่ไหมคะ ก็คือตำรวจที่ด่านตรวจนั่นน่ะ
เขายืนยันว่าเขาเป็นตำรวจแต่ว่าเขาตัวของคนชายคนนี้ที่ขับรถสีขาวมาเนี่ย
ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ ว่าตกลงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า
แล้วก็ไปแล้วตอนเนี้ยแล้วก็ไปแล้วคือไปด้วยอาการเหมือนคนแบบเมาด้วยอะค่ะ
เอาสรุปให้หน่อยแล้วกันนะคะว่าเป็นตำรวจหรือเปล่านะคะ